ทุกผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นปัญหา

อยู่แถวกรุงเทพนี่แหละฮะชาวบ้านบอกไปเจอเด็กสองคน

ผู้ชายเนี่ยเป็นพี่ขี่จักรยานยนต์อยู่กลางถนน
แต่เขาเป็นห่วงเพราะอะไรท่านผู้ชมไปดูคลิปก่อนนะฮะ
นี่ฮะ ตัวนิดเดียว คือเด็กมากเลย ใช่
คือจักรยานยนต์เนี่ยทำใบขับขี่อายุต้องสิบห้าปีขึ้นไป
นี่ไม่น่าจะถึง ขาถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไม่ถึงแน่
ถูกต้องหมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่ คือเขาเป็นห่วงไม่ใช่หรอก ใช่ค่ะ
เกิดล้มคว่ำอะไรขึ้นมาเนี่ย ทั้งพี่ทั้งน้องนะฮะ ใช่
ตรงนี้คือซอยสินพัฒนาธานีสามแขวงและเขตทวีวัฒนากรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหนี่ฮะเราก็เลยไปสอบถามนะครับคนที่อยู่แถวนั้น
อย่างคุณโชคชัยเนี่ยบอกว่าอ๋อเด็กสองคนในคลิปเนี่ยเหรอ

ที่เขาโพสต์เขาแชร์ด้วยความเป็นห่วงกันเนี่ยรู้จัก
แม่ของเด็กทำงานที่โรงงานผลิตกระสอบอยู่ในซอยนี่แหละ
ปกติจะเห็นแม่อาจจะเห็นเด็กนะไม่ใช่แม่นะ
จะเห็นเด็กมารับมาส่งแม่เป็นประจำ

จักรยานยนต์นี่แหละ บางทีเด็กผู้ชายเนี่ยคนที่เป็นพี่
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปหาพ่อที่โรงงานกระดาษซึ่งอยู่อีกซอยหนึ่ง
ส่วนเด็กผู้หญิงเนี่ยเป็นน้องสาวอายุไม่ถึงสิบ
เด็กผู้ชายก็ขี่บ่อยนะแล้วน้องเนี่ยขี่รถเร็วด้วย
เบิ้ลเครื่องแบบจะยกล้ออะไรอย่างเงี้อยู่ในซอยเนี่ย
วกกันน็อกไม่ใส่นะฮะอันนี้ที่ชาวบ้านเขาบอกนะครับ
เท่านี้ครับ

เจอตลอดขับเล่นตลอดครับ
ก็ยกล้อเล่นเฉย สนุกของเขา ของภาษาวัยรุ่นเขาอะครับ
ส่วนเพื่อนที่ทำงานโรงงานเดียวกับแม่ของเด็กนะครับ
บอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้มานานแล้ว

แล้วชาวบ้านบอกเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่ว่าชาวบ้านแถวนี้ไม่เตือนเคยเตือนแล้ว

คือเราก็พยายามจะไปดูว่าเออน้องเขาอยู่กันยังไงนะฮะ
บ้านอยู่ที่ริมคลองในพื้นที่แขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพนะฮะ

เพื่อนบ้านบอกว่าเด็กผู้ชายเนี่ยขี่รถนี่ก็เร็วด้วยหวาดเสียวด้วย
อยากให้คุณพ่อคุณแม่เขาช่วยกำกับดูแลให้หน่อย ใช่
ก็เป็นห่วงนั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอก
เผื่อคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะฮะ นะคะ

ยังไงก็ต้องใส่หมวกกันน็อกถึงแม้ว่าจะขี่แค่ในซอย
ที่อยู่ในหมู่บ้านหรืออะไรก็ตามแต่หลายคนหลายครั้ง

แต่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอทุกเสี้ยววินาทีนะ
โอ้โหแม่น่าเป็นห่วงจริง